อ่างทองเนี่ยชาวบ้านเข้าไปตัดย่านะเอาเครื่องตัดย่าไปตัดย่าใต้ต้นมะม่วง
แต่ปรากฏว่าไม่รู้ว่าบนต้นมะม่วงมีรังพึ่งหลวงขนาดใหญ่เลยนะ
ก็คิดว่าเสียงเครื่องมันจะดังไปรบกวนเขา
หรือไม่ก็เศษหินเศษดินกระเด็นไปโดนเขา
ทำให้พึ่งแตกรังแล้วก็รุมต่อยชาวบ้านครับ

ซึ่งมีผู้ใหญ่ห้าคนแล้วก็มีเด็กสองขวบอีกหนึ่งคน
โดยเด็กมีอาการแพ้จนเลือดกำเดาออก
เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลที่ป่อเต็กตึงก็ นำส่งโรง พยาบาลรักษาอย่างเร่งด่วนนะครับ มันเล่นต่อยายมัน เดียวเลย ยายแขน
เหตุการณ์นี้นะครับเป็นฝูงพึ่งหลวงนับหมื่นตัวรุมต่อยชาวบ้าน
เกิดขึ้นบริเวณบ้านหมู่สามตำบลสาราแดงอำเภอเมืองอ่างทอง
ซึ่งพึ่งหลวงไปสร้างรังบนกิ่งมะม่วงข้างบ้าน
รังมีขนาดใหญ่เลยนะครับฐานกว้างของรังประมาณเกือบหนึ่งเมตร
โดยคุณมนัสศักดิ์กลมขุนทศเจ้าของบ้านเล่าให้ฟังว่า
ก็นำเครื่องตัดย่าไปตัดย่าที่รกบริเวณใต้ต้นมะม่วง
โดยไม่ทันสังเกตเห็นข้างบนต้นว่ามีพึ่งหลวงทำรังอยู่
ว่าพึ่งหลวงคงตกใจเสียงเครื่องยนต์
หรืออาจจะมีเศษก้อนหินก้อนดินกระเด็นถูกรัง
ทำให้พึ่งแตกฮือแล้วก็พึ่งนับหมื่นตัวรุมต่อยชาวบ้านเลยนะฮะ
แล้วก็ยังทำร้ายเพื่อนบ้านคนแก่และเด็ก
ที่นั่งอยู่ใต้ชานพักบ้านใต้ถุนบ้านเจ็บระนาวไปตามกันนะครับ
วางแผนทำลายรังแล้วนะคะซึ่งต้องอาศัยช่วงเวลากลางคืน
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำขึ้นอีก
ถ้าเป็นเวลากลางวันคนก็จะอยู่เยอะ
ถ้าเป็นเวลากลางคืนคนก็เข้ามาอยู่ในบ้านแล้ว
ถ้าสมมุติช่วงของการทำลาย แล้วผึ้งเขาแตกรังออกไปอีกนะคะ ครับ
จะได้ไม่เกิดเหตุการณ์ซ้ำแบบนี้ขึ้น
ถ้าแตกรังขนาดนี้ต้องระมัดระวังนะครับ
แต่ถ้ามาแบบตัวสองตัวเขาบอกมีวิธีการนะ
ถ้าพึ่งมาบินรอบเราเนี่ยเราห้ามปัดโดยเด็ดขาด
นิ่งที่สุดปล่อยเขาบินไปเอง
หรือว่าถ้ามากันเยอะหน่อยเราหาวิธีในการวิ่ง
เข้าไปหลบในห้องปิดมิดชิดให้เร็วที่สุด
ถ้าไม่มีที่หลบเขาบอกว่าให้วิ่งผ่านพุ่มไม้รก
หรือว่าวัชพืชสูงนะครับ

แล้วก็พึ่งอาจจะบินหลงไปทางอื่นไม่เข้ามาหาเรา
สิ่งหนึ่งที่คนถามว่าหนีพึ่งหนีลงน้ำได้ไหม

คิดว่าได้เพราะว่าพึ่งเขาลงน้ำไม่ได้
คุณลงไปนานแค่ไหนพึ่งเขาก็จะอยู่รอนานแค่นั้น

เขาบอกถ้าคุณลงดำลงไปเขาก็วนอยู่ข้างบน

รอคุณ ขึ้น เขาก็ต่อย ดัก รอ